เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูเรื่องราวน่ารักต่อไป

หรือบางทีจะไปโอ๊ยมันก็ยังไงอยู่ยังไม่อยากออกไปไหน
กลัวเอายังไงดีไปให้เพื่อนตัดผมให้แล้วกัน

ทรงผมที่ออกมามันจะได้ดั่งใจหรือเปล่า
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
มันบ่มีหมอสั้นดีละบ่มีสร้างดีละ ตัดมาหากันตัดแค่กันไปนะ

เอาเอาทรงแบบวัยรุ่นหน่อย
เอาวัยรุ่นหน่อยเอาพอดีติ่งนะติ่งหูนะ

แล้วติ่งหูล่างอะ เอาไว้ก่อนยังไม่ต้องตัดออกนะ

คือคลิปนี้น่ารักมากคุณผู้ชมเห็นไหม
คือมันเป็นภาพน่ารักอะ
ดิฉันดูแล้วดิฉันแบบอมยิ้มตามนะ

คือเหมือนเป็นเรื่องราวของเพื่อนสาวเนาะ
พศ อันนี้คือเพื่อนสาวจริง

มาพร้อมกับแฮสแท็กที่คุณมอสซ่าเขาติดไว้

แล้วแฮสแท็กอีกอันหนึ่งคือ

เอ้ยยายแกะสลัก น่ารัก น่ารักไหม น่ารักมากเลย
คือต้องยอมรับว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าค่ะคุณ
คุณยายท่านนี้ที่มานั่งตัดเนี่ย
แกบอกว่าร้านแถวนี้ก็ไม่ค่อยจะมี
จะเดินไปไกลยายก็เหนื่อย
ก็เลยอะเดินมาหาเพื่อนข้างบ้านแล้วกัน
ใกล้ดีใกล้ดีเอามาให้เพื่อนตัดผมให้เนี่ยแล้วก็มีการพูดคุยกันระหว่างตัดไป
แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นในคลิปนี้เยอะมาก

คุณบอกว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันคือไม่ทิ้งกันไกล

เพื่อนไม่ทิ้งกันไกล
ใช่ ก็คือไม่เคยอยู่ห่างไกลกันเลย
ไม่ใช่เพื่อนยังไม่ทิ้งก็ตัดผมให้ไงเพื่อนมีกันไกล

ก็ว่าอยู่แล้วตาก็ไม่ค่อยจะดีกว่าจะตัดได้กว่า
จะตัดได้เห็นบอกว่าตรงนี้ ใช้เวลาอยู่กี่ชั่วโมงนะ ค่ะอะ สาม

ยังไงไม่ใช่สิสามวันนี่คือเล็ม
อย่างที่เราคุยกันเอาหูคุณยายเก็บไว้ไหมคะ

แต่จริงมันเป็นเรื่องราวน่ารักเป็นมิตรภาพเนาะ
เพื่อนที่มองเห็นแล้วแบบโอ้มันมีรอยยิ้มแล้วมันแบบชุ่มชื่นหัวใจ
ก็เลยเอาเรื่องดีมาฝากให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มกันยามเช้านะคะ